คุณผู้ชมคะมีพระตีกันคือพระรุ่นน้องตีพระรุ่นพี่
อ๋อเหรอฮะ ซึ่งพระทั้งสองรูปก็เป็นพระอยู่ที่วัดเดียวกัน
คือพระรุ่นน้องโมโหพระรุ่นพี่ที่ว่ากล่าวตักเตือน
โมโหโอ้โหทำร้ายจนพระรุ่นพี่ได้รับบาดเจ็บอะ
คุณภาคภูมิคุณผู้ชมเหตุการณ์ทะเลาะกันเนี่ยนะคะ
อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเหตุ
บ้านทุ่งเหียงได้รับแจ้งจากแม่ค้าในตลาด
ว่ามีพระถูกทำร้ายเดินไปขอความช่วยเหลือถึงตลาดอะ
พระที่ถูกทำร้ายคือพระประสิทธิ์พวงแก้วอายุเจ็ดสิบสองค่ะ
ถูกไม้ไผ่ตีเข้าที่กกหูด้านขวาจนศีรษะปูดบวมนี่
อย่างที่เห็นนี่ค่ะครับแล้วก็มีอาการปวดน่ะนะคะ
พระประสิทธิ์บอกว่าหลังจากถูกทำร้ายร่างกาย
ก็พยายามจะเดินไปหาหมอที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาเริก
ให้หมอตรวจดูอาการแล้วก็ทำแผล
เจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลก็ให้ทางกู้ภัย
นำพระไปตรวจเช็คร่างกายอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลพนัฐนิคม
ปฐมพยาบาลเสร็จก็นำใบรับรองแพทย์ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ที่สพพนัฐนิคม พระประสิทธิ์บอกว่าต้องเอาผิดค่ะ ต้องเอาผิดกับพระลูกวัดที่ทำร้ายร่าง ครับ
ตัวเองแบบนี้นะคะ เราเลยให้คุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเรา
เดินทางไปที่วัดที่เกิดเหตุนะคะ
คือพระที่ลงมือทำร้ายร่างกายเนี่ยนะคือพระวิโรธ
พระรูปนี้มีปัญหากับพระประสิทธิ์มานานแล้ว
ตอนที่พระวิโรธมาบวชใหม่
พระวิโรธชอบพูดจาไม่ค่อยดีอะค่ะ ไม่ค่อยช่วยพระในวัดทำงาน
พระประสิทธิ์บวชมาก่อนก็ว่ากล่าวตักเตือนพระวิโรธด้วยความหวังดี
ก็ตักเตือนไปว่าเวลาจะพูดจาก็พูดให้ดีๆนะ แล้วก็มาช่วยพระในวัดทำงานบ้าง
พอพระวิโรธได้ยินแบบนั้นโมโห แล้วก็คอยพูดจาเหน็บแนมอยู่ตลอด
แล้วเป็นพระนะแต่ขู่ทำร้ายร่างกายพระด้วยกันนะ เคยขู่ทำร้ายร่างกายมาแล้วนะคะ ครับ
วันเกิดเหตุก็คือเมื่อวานนี้นะคะช่วงเช้าเช้าอะค่ะ
พระประสิทธิ์กำลังเก็บกวาดอยู่หน้ากุฏิของตัวเอง
พระวิโรธก็เดินมาวนเวียนวนเวียนแล้วก็พูดลอยว่า
จะเอาไม้ที่อยู่หลังกุฏิมาตีพระประสิทธิ์หน่อยพูดแบบเชิงข่มขู่อะ
ทีนี้พอพระประสิทธิ์กวาดหน้ากุฏิเสร็จ ก็เดินเข้าไปในกุฏิ
พระวิโรธก็ยังวนเวียนวนเวียนอยู่หน้ากุฏิของพระประสิทธิ์นะคะ
แล้วพูดจาวนไปวนมาในธรรมนองที่ว่าจะเอาไม้ที่อยู่หลังกุฏิมาตี
พูดอยู่แบบเนี้ย พระประสิทธิ์ก็ออกมาจากกุฏิ เอาผ้าไปซัก
พระวิโรธยังอยู่ ยังอยู่ยังไม่ไปไหนแล้วพูดจาประโยคเดิม
พระประสิทธิ์บอกว่าทนไม่ไหวเลยตะโกนถามไปว่าเป็นบ้าอะไร
เท่านั้นแหละ พระวิโรธเอาไม้ไผ่ยาวสองเมตรนะคะ
กระทุ้งท้องไปสองครั้ง กระทุ้งท้องพระประสิทธิ์ครับ
แล้วเอาไม้ตีที่ซี่โครงซ้ายเอาไม้ฟาดไปที่หัว
พระประสิทธิ์วัยเจ็ดสิบแล้วอะ ล้มไปนอนกับพื้นนะคะ
อ๋อนี่โอ้โหเป็นแบบนี้ หลังจากเกิดเหตุนะคะ
พระประสิทธิ์ยอมรับกับนักข่าวว่ากลัวจริง
กลัวว่าพระวิโรธจะมาทำร้ายซ้ำ
ขอย้ายวัดดีกว่าไปจำวัดที่วัดอื่นในอำเภอพนัฐนิคมดีกว่า
เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ถูกพระวิโรธทำร้ายร่างกาย
ก่อนหน้านี้มันหนักกว่านี้
พระวิโรธเคยเอามีดมาไล่ฟันแล้วด้วย โอ้โห
แล้วหลังจากนี้ถ้าพระวิโรธตามมาทำร้ายอีกไม่รู้จะอยู่ไหนแล้วเนี่ย
พระประสิทธิ์บอกว่าอาจจะต้องย้ายกลับไปบ้านเกิดจังหวัดนนทบุรีซะละมั้ง
กลัวดิ ผมไม่รู้ตำรวจเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปเดิมคดีเสร็จถ้าว่าแต่ลงประจำวันแล้ว
แต่ไม่รู้จักชื่อมัน แล้วถ้า แล้วถ้าตอนเนี้ยคือตอนนี้เขาสึกไปแล้วหลวงพ่อ ถ้าเขาสึกไปแล้วเราจะกลับไปอยู่วัดเดิมไหม สึกแล้ว คงไม่ไหวไม่กล้ากลับ ไม่อยากกลับเลย จริงๆ
บาดเจ็บอายุก็เจ็ดสิบสองแล้วนะครับ
คุณจิรายุทธ์นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับท่านเจ้าอาวาส
วัดเนินแร่ซึ่งเป็นวัดที่เกิดเหตุนะคะพระ
อธิการทองอยู่จารุวันโนท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่า
พอรู้เรื่องก็เรียกพระวิโรธมาคุยแล้ว บอกพระวิโรธว่า
ให้เลือกสองทาง หนึ่งหาวัดอยู่ใหม่ สองศึกไปเลย
พระวิโรธเคยก่อเหตุมาแล้วอะครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
ครั้งที่สองแล้วท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเคยเตือนไปแล้วตั้งแต่ครั้งแรก
อย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้อีกแต่พระวิโรธไม่ฟัง
ส่วนพระประสิทธิ์ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะขอย้ายแล้ว

อยู่วัดหนองไทร อ๋อนี่คือเขาเขาเขาขอไปเอง อ่า อ๋อตอนนี้ก็เหลืออยู่สองรูปใช่ไหมครับ
คือต้องให้ไปสองรูปนะไม่อยู่แล้ว ก็ไม่เรื่องไม่ราวเอาไว้ได้ไงอะ ทำไมครับหลวงพ่อ โคมัน ไม่ใช่หกสองหนนะนะ หนแรก
เคลียร์กันไป เคลียร์ไป
ให้จับมือจับอะไรนะดีกัน ดีได้ไม่กี่วันมามีมาเรื่องนี้อีก
ท่านเจ้าวาดบอกว่าก็ไม่ต้องอยู่ทั้งคู่นั่นแหละนะ สองหนแล้ว ค่ะ
เป็นพระอยู่ร่วมวัดกันก็คือจะอีกฝ่ายจะทำร้ายจะทำเกินไปก็จริงอะ
แต่ว่ามันก็มีมูลเหตุทั้งคู่ ทีนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นโรงพักไปแล้วไง
ก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพพนัฐนิคม พันตำรวจเอกประวัชชัยสุดสครก็บอกว่า
สอบปากคำพระประสิทธิ์ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วนะคะ เดี๋ยวรอผลตรวจร่างกาย ครับ
อย่างเป็นทางการจากคุณหมอก่อนว่าบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหนก็จะนำไปประกอบสำนวนคดี
แล้วก็ต้องเรียกพระรูปที่ก่อเหตุมาสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาด้วยนะคะ
ถ้าถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีก็ถ้าถูกคุมขังเข้าที่คุมขังเลยเมื่อไหร่
ก็ต้องพ้นจากความเป็นพระ นะครับ ถูกต้อง